คุณผู้ชมค่ะนี่โอ้โหทำเอาพัทยาลุกเป็นไฟ
งานนี้มีทั้งคนชมว่าโอ้โหสวยจังเลยอะผิวพันธ์ดีจังเลย
แต่บางคอมเมนต์เขาก็บอกว่าน้องโมน้องโมดูอวบอิ่มขึ้นดูเจ้าเนื้อขึ้นหรือเปล่า
ซึ่งสาวโมเขาก็ขอชี้แจงผ่านบันเทิงไทยรัฐเลยนะว่า
จริงแล้วเนี่ยน้ำหนักน้องเนี่ยไม่ได้เพิ่มขึ้นเลยนะคะคุณผู้ชม
แต่ก็เข้าใจได้แหละเพราะเวลามันอยู่ในกล้องตัวเขาก็จะดูพองขึ้นมาเหมือนพวกเราอะ
เขาเรียกว่ามันภาพมันวายมันกว้างขึ้นมันก็ดึงเรายืดออกไป
ดูภาพผ่านกล้องเนี่ยต้องบวกไปประมาณ สี่ถึงห้า กิโลว่าอย่างนั้นเถอะก็เลยอาจจะทำให้เธอเนี่ยดูอวบขึ้น
และเพื่อพิสูจน์ความปั๊วความปังของชีโมเจ้าตัวมีแพลนจะถ่ายนูตอีกครั้งหนึ่ง

ใช่ค่ะแต่ไม่ใช่เร็วนี้นะบอกว่าตอนอายุสี่สิบอ่าจะได้ดูไปเลยว่าตัวจริงฉันเนี่ยสวยเสียขนาดไหนเดี๋ยวลองไปฟังเสียงสาวโมกันหน่อยค่ะ
ทุกคนชอบบอกว่าฉันอ้วนอะแล้วพอมาเจอตัวจริงบอกว่าอ้าวทำไมในทีวีบอกเออก็ไม่เข้าใจเหมือนกันกล้องไม่รักฉัน
ตั้งเป้าไว้แล้วว่าอีกทีหนึ่งน่าจะสี่สิบเพราะ สี่สิบถึงห้าสิบ มันเข้าสู่วัยกลางคนแล้วไง
แต่เขาสวยเขาน่ารักแล้วผิวพรรณเขาดีมากๆคุณผู้ชมค่ะส่วนเรื่องงานแสดงตอนนี้คุณโมก็บอกว่ากำลังถ่ายทำละครอยู่ทั้งหมดสามเรื่องโอ้โห
ถ่ายกับบ้านบ้านเก่าอะช่องเจ็ดสองเรื่องสยบกับข่าวเกาเหลาไปได้เลยนะคะ ส่วนเรื่องพี่เบิร์ดแฟนแตงโมตอนนี้ก็ยังคอยส่งกำลังใจให้ตลอด จ้ะเออ

เออแต่ถ้าเกิดมีปัญหาอะไรก็บอกก็เท่านั้น
ไม่มีอะไร ใช่ก็อยู่ตรงนี้ อยู่ตรงนี้แหละเนาะ